มาดูเรื่องคู่รักคู่หนึ่งครับผู้หญิงกับผู้ชายคบกัน
วันหนึ่งเลิกกันแต่ผู้ชายยังรักอยู่
หึงฮะหึงเพราะอะไรเพราะผู้หญิงเนี่ยนะคุณผู้ชม
ไปคบรุ่นน้องของผู้ชายครับ พอผู้ชายเห็นแบบนี้เฮ้ย โอ้
หยามศักดิ์ศรีกันนี่หว่าโมโหเลยหึงเลยแล้วมีการเคยสั่งผู้หญิงด้วยนะว่า
หลังจากนี้ห้ามมีแฟนใหม่นะจนกระทั่งนัดเจอผู้หญิงครับ
ปรากฏตัวผู้ชายพกมีดไปด้วยอะ แล้วก่อเหตุแทงผู้หญิงเสียชีวิตในห้างเลยครับ
นี่เป็นวงจรปิดในห้างย่านบางแก้วจังหวัดสมุทรปราการ
จะเห็นนี่ผู้ก่อเหตุเสื้อแดงนะฮะเสื้อแดงกางเกงขาสั้นเนี่ย
เดินไปหาผู้หญิงสาวครับ แฟนสาวเป็นชาวกัมพูชา
โอ้โหแล้วก็ตามไปตามไปเอามีดเนี่ยแทงไปครับ
ฝ่ายหญิงพยายามหนีไปแล้วนะหนีตายเลยหวังจะให้คนมาช่วย
แต่สุดท้ายนี่พอเสียหลัก ตกล้มลงไปกับพื้นครับ
ผู้ก่อเหตุเอามีดจ้วงแทงจ้วงแทงแบบไม่ยั้งเลย
ผู้หญิงเสียชีวิตคาที่ เหตุการณ์นี้สะเทือนขวัญจริงๆครับ
เกิดขึ้นกลางห้างในอำเภอบางแก้ว
ผู้หญิงที่เสียชีวิตชื่อว่านางสาวมารีอายุ สามสิบสี่ ปีเป็นชาวกัมพูชาอย่างที่บอกไป
สภาพศพคือนอนหงายจมกองเลือดอยู่ที่พื้นเลยครับข้างๆกับเคาน์เตอร์คิดเงิน
แล้วก็มีแผลโดนมีดแทงทั่วร่างกายรวมแล้วแปดแผลด้วยกัน
ใกล้กันเจออาวุธที่คนร้ายใช้ครับเป็นมีดทำครัวปลายแหลมยาวสามสิบเซน
คนที่ก่อเหตุนะชื่อว่านายชนะวันชมพูเมืองอายุสามสิบเอ็ดปี ครับ
เจ้าหน้าที่จับตัวได้ทันควันเลยครับก่อนที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยจะหลบหนีออกจากห้าง
นายชนะวัน ให้การรับสารภาพเลยว่าก่อเหตุจริงมูลเหตุเนี่ยมาจากหึงหวงแฟนสาวนี่แหละ
ก่อนหน้านี้เจ้าตัวคบกับผู้ตายก็คือนางสาวมารีมาได้ปีกว่า
แต่โดนบอกเลิกครับเพราะว่าแฟนสาวเนี่ยรับไม่ได้ที่เขาเสพยา
แล้วก็ดื่มดื่มเหล้าอย่างหนักด้วยแต่ระหว่างที่เลิกกันไปเหมือนยังเลิกกันไม่ดีครับ
ยังตัดกันไม่ขาดยังมีการโทรคุยกับฝ่ายหญิงอยู่เรื่อย
แถมฝ่ายชายนะก็คือนายชนะวันเนี่ยมีการห้ามผู้หญิงไม่ให้ไปมีแฟนใหม่ด้วย
แบบนี้มันห้ามได้ด้วยเหรอฮะ จนมาช่วงหลังเนี่ยผู้หญิงเริ่มตีตัวออกห่างครับ
เหมือนจะเปลี่ยนไปจนกระทั่งนายชนะวันมารู้ข่าวว่า
ฝ่ายหญิงมีคนใหม่แล้ว และคนใหม่ของผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหน อ๋อ
เป็นรุ่นน้องที่ผู้ชายเคยทำงานด้วยกัน โอ้ฝ่ายชายรับไม่ได้เหมือนมาหยามศักดิ์ศรีกัน อืม
ตอนแรกเขาโทรหาฝ่ายชายก็คือรักใหม่ของผู้ตายเนี่ยจะโทรมาให้มาเคลียร์
แล้วก็บอกให้เขาเนี่ยไปเลิกรากับผู้หญิงซะแต่ฝ่ายชายบอกเดี๋ยวจะมารับฝ่ายหญิงตอนเลิกงาน
อ้าวทีนี้นายชนะวันผู้ก่อเหตุตัดสินใจ ดื่มเหล้าย้อมใจก่อน
ดื่มเหล้าย้อมใจจนหมดขวดเลยนะฮะ แถมเหน็บมีดไว้ที่เอวด้วยครับ
เดินไปหาฝ่ายหญิงที่ห้างนี่แหละฮะจะไปง้อขอคืนดีแล้วก็บอกผู้หญิง
ไม่ไปหาผู้ชายคนใหม่ได้ไหมอย่าไปคบกับคนนั้นเลยแต่ผู้หญิงไม่คุยด้วยฮะ
ไม่เล่นด้วย พยายามจะเดินหนีแล้วนะแต่สุดท้ายเนี่ยฮะ อื้อหือ
โดนฝ่ายชายผู้ก่อเหตุเอามีดแทงจนเสียชีวิตเลย
ครอบครัวของผู้ตายครับเดินทางมาติดตามคดีด้วยครับคุณผู้ชมฮะ
พอเห็นตำรวจคุมตัวนี่นายชนะวันนี้ ทนไม่ไหวจะบุกเข้ามาจะพุ่งเข้ามา
จะมารุมประชาธรรมครับแต่เจ้าหน้าที่ห้ามเอาไว้ได้ครับ
ตอนนี้ผมยังไม่มีอะไรครับพูดคือผมเสียใจอยู่ครับ นอกจากกระบวนการที่เราจะเข้าสู่เนี่ยหลังจากนี้จะดูแลครอบครัวแล้วลูกเขายังไงบ้าง ที่ เราทำลงไปเราคิดไหม ฝากเสียใจแทนทั้งญาติเขาและญาติผมด้วยครับ
โอ้โหเกือบโดนประชาธรรมไปนะ ส่วนพี่ชายของผู้ตายล่ะเขาบอกว่า
น้องสาวเขาเนี่ยมาทำงานที่ไทยกว่าสิบปีแล้วนะครับ
มีลูกด้วยครับ แล้วมีลูกถึงสามคน แต่ฝากเลี้ยงไว้ที่ประเทศกัมพูชาครับ
และน้องสาวก็เคยเล่าให้ฟังว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยชอบมาขู่ฆ่าเธอ
เอะอะขู่ฆ่าทะเลาะกันทีไรพอจะขอเลิกกันเนี่ยก็มาขู่ตลอดเลย
ตัวพี่ชายเองเคยเตือนน้องสาวมาตลอดไม่นึกว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้ครับ
สุดท้ายน้องสาวเสียชีวิตจริง พ่อแม่ที่กัมพูชาเออที่กัมพูชาเนี่ยรู้ข่าวแล้วด้วยฮะ
โอ้โห ครับ ช็อกเลยครับ ในทางคดีเนี่ยตำรวจตรวจสอบประวัติพบว่า
คนก่อเหตุคนนี้นะนายชนะวันเนี่ยเพิ่งจะพ้นโทษมาด้วยครับ
ผลมาจากคดีพยายามฆ่าอดีตแฟนเก่านั่นเอง ฮะคดีอะไรนะ
พยายามฆ่า ตอนนั้นพยายามฆ่าใช่ฮะ แต่ครั้งนี้คือ แฟนเก่าโอ้แล้วนี่นี่ มาฆ่าแฟนใหม่
น่าจะเป็นคนเดียวกันนี่แหละ เออ ตอนนั้นคือพยายามฆ่าเหมือนกัน อ๋อ
แต่ยังไม่ฆ่าแต่ครั้งนี้ลงมือจนฆ่าแฟนเสียชีวิตครับ
ตกใจหมดเลยเออ น่ากลัว ตำรวจตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หลังก่อเหตุเนี่ย
สูงถึงหนึ่งร้อยสิบสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีต่อไปนะฮะ